ท่านผู้ชมครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนายเด่นภูมิที่ไปหลอกหญิงสาวนะ
แล้วก็ให้เขาเสพยาเสพติดข่มขืนเขาเอาทรัพย์สินเข้าไปถูกจับได้แล้ว
ใช่ค่ะ ตามหามาหลายวันนะครับหลังจากมีหญิงสาวตกเป็นเหยื่อเยอะแยะไปหมดนะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพนะฮะนี่ครับ ไปจับได้นะครับ เป็นห้องพักแห่งหนึ่งใน
ซอยเพิ่มสินยี่สิบเขตสายไหมกรุงเทพ
นายเด่นภูมิชื่อจริงคือเด่นภูมิวัฒนโชธพินโยชื่อเล่นชื่อโจอี้

นี่ฮะ เดี๋ยวไปดูนะครับช่วงที่ตำรวจเข้าไปที่ห้องแล้วก็ไปรวบตัวนายคนนี้นะครับ ค่ะ ไม่แน่ใจกูก็เสียวดิ ที่ว่าเป็นโมเดลลิ่งแล้วปลอมไป ฟรีอันนี้ผมยอมรับครับพี่ ยอมรับว่าทำจริง แต่เด็กที่ผมทำเนี่ยต้องเป็นเด็ก เอ็น อาร์ วี พี่ต้องเป็นเด็กที่เอายามาเองถ้าถ้าไม่เอายามาผมไม่กล้าไปไปทำร้ายเขาไม่กล้าไปขู่เขาหรอกพี่ ไม่ใช่ครับยาเด็กครับ ยอมรับว่าทำจริง แล้วยาเราเองเปล่า เราเอามีดไปจี้
อันนี้ผมผมผมพูดผมพูดตรงๆเลยพี่ผม ติดโควิดไหมเนี่ย ไอโควิดผมไม่มั่นใจครับรีรีเจนรีเจนแล้วก็ไปที่อยุธยาแล้วก็มานี่ วัดมหันนะครับ อ๋อผมผมก็ไปหาเพื่อนแบบว่าไปดูผมไม่รู้ไม่มีที่ไปพี่ เพราะว่าที่นั่นมันเป็นแบบว่าพวกเร่ร่อนอะไรเงี้ย แล้ววัดมหันต์ไงทำไม เออ อ๋อ อืม นี่ฮะ ยอมรับว่าอ้างตัวเป็นโมเดลลิ่งเก๊

กับชุดสืบสวนของตำรวจสอบสวนกลางไปจับกลุ่มตัวได้นะครับ

ติดหรือเปล่าหรือตรวจบ้างหรือเปล่าเนี่ยบอกไม่รู้ผมไม่รู้นะ
ระหว่างถูกควบคุมตัวนายเด่นภูมิสีหน้าเนี่ยฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราได้ภาพมานี่ครับ ก็ดูเรียบเฉยนะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะสอบถามเกี่ยวกับคดีต่าง
ผู้ต้องหานี่อ้างบอกผมขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วยนะครับ

ถูกล่อลวงไปให้รับงานเอ็นเตอร์เทน

โดยเฉพาะยาไอซ์แล้วข่มขืน
ทำร้ายร่างกายเขาเอาทรัพย์สินเข้าไปด้วย
ใส่หน้ากากอนามัยใส่เฟสชิลนะครับ

สอบปากคำในเด่นภูมิ ก็ต้องป้องกันแล้ว
เพราะว่ามันก็มีความสุ่มเสี่ยง
เรื่องของโควิดสิบเก้านะครับ

ปฏิเสธทุกข้อหานะครับ
ไม่ขอโทษผู้เสียหายด้วย

พี่ได้ไปหลอกพริตตี้หรือเปล่าคะพี่ พี่พูดกับหนูหน่อยเร็ว พี่อยากจะพูดอะไรไหมวันนี้ค่ะ ได้พูดแล้วค่ะ ครับพี่อยากจะขอโทษพริตตี้คนไหนไหมพี่ ไม่ได้ทำยืนยันว่าเราไม่ได้ทำ ขอโทษเรื่องอะไรผมไม่ได้ทำ
เรายืนยันใช่ไหมคะพี่
โอ้โหนี่ค่ะท่าทางและคำตอบของ

นี่ฮะพลโนตรีจิรพบภูริเดช
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า

ขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะครับก็เหมือนกับ
ที่บอกกับที่ผู้สื่อข่าวได้ถามเมื่อสักครู่นี้

ข้อหาต่างที่ผู้เสียหายเนี่ยแจ้งไว้เยอะมาก

ได้ร่วมหลับนอนกับหญิงสาวที่ไปแจ้งความจริง

แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะครับ

พยานหลักฐานต่างแล้วก็

แปดรายลงบันทึกประจำวันอีกสอง

ตามข้อมูลเบื้องต้นเป็นหลายสิบคนนะคะ

ใช่ก็คุณแม่ของผู้เสียหายคนหนึ่ง
ถึงขั้นเปิดกรุ๊ปไลน์ขึ้นมาเพื่อรับแจ้งเรื่องของนายเด่นภูมิ
คนที่แจ้งเข้ามานะครับ
พฤติกรรมนายเด่นภูมิจะอ้างเป็นโมเดลลิ่งนะครับ
ก็จะทำเป็นเสียงเป็นสาวประเภทสอง
ตามกลุ่มต่างที่เขาจะแจ้งเรื่องของงานกัน
หรือบางทีก็ให้เหยื่อที่จับมาคนหน้าก่อนหน้านี้
แกล้งทำเป็นคุยด้วยจะได้มั่นใจว่าอ๋อมาเนี่ยปลอดภัยมีเพื่อนอยู่ด้วย
พอหญิงสาวมาถึงในห้องที่นัดหมาย
ก็จะบังคับเขาเอามีดจี้นะแล้วก็ให้เสพยาเสพติดก่อนเลย
บางรายก็ถึงขั้นบางคนบอกเมื่อวานที่ที่มาแจ้งความบอก
บังคับให้เป็นนกต่อหลอกเหยื่อมาอีกเอาทรัพย์สินเข้าไปหมด
ขั้นต้นในการเลือกเหยื่อในการติดต่อ

แล้วก็อย่างนี้เขาก็หลอกว่าจะมีงานบ้างอะไรบ้าง
พวกนี้ก็ ก็ นัดมาก็มาตามตามนัดครับ

ตอนนี้ก็ เขาก็เล่าให้ฟังเองนะครับว่าเขาเป็นเด็กกำพร้าแล้วเขาก็ เขาก็โตมานะครับก็
ก็ได้เรียนในที่ที่ดีพอสมควรนะครับ
แต่ว่า ตัวเขาก็อาจจะหันไป เสพยาติดยาด้วยอะไรด้วย
ก็ ก็อาจจะนำไปสู่ความคิดอะไรต่างๆที่มันไปในทางที่ไม่ดีครับ
ส่วนประวัติคดีของนายเด่นภูมินะครับ
ตำรวจบอกว่าเคยติดคุกมาหลายคดีหลายครั้งนะครับ
ข้อหาชิงทรัพย์ยาเสพติดเรื่องอาวุธปืนนี่ก็มีนะครับ
เมื่อปีหกหนึ่งมีหมายจับที่สพปักทงชัยนครราชศรีมา
นี่คือข้อหาคดีข่มขืนนะครับ
แล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยก่อเหตุมาแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบครั้ง
ล่าสุดเพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำหกเมษายนนี้เองนะฮะ
ที่สำคัญยอมรับว่าเคยทำงานเป็นคนเชียร์แขกในสถานบริการ

ค่ะโอ้โหดูสิคะครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเนี่ยไปคุยกับอดีตพ่อบุญธรรมของนายเด่นภูมิอีกรอบหนึ่ง
นายประสงค์วัฒนโชธพินโยอายุเจ็ดสิบหกนี่นะคะ
ที่ต้องใช้คำว่าอดีตพ่อบุญธรรมก็เพราะว่านายประสงค์บอกว่า
เคยไปรับนายเด่นภูมิมาเลี้ยงตั้งแต่เล็ก
พยายามทุกอย่างให้เขาเป็นคนดี
แต่โอ้โหสร้างเรื่องเยอะมากไปขอยกเลิกการรับบุตรบุญธรรมอะ ตอนที่นายเด่นภูมิอายุสิบเจ็ดอะบอกไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่อยากมาแบบมาดูแลแล้วอะไม่ไหวแล้วแต่ด้วยความที่แม่รักมากแล้วนายเด่นภูมิก็ยังใช้นามสกุลตัวเองอยู่ครับ
อดีตพ่อบุญธรรมของนายเด่นภูมิอีกรอบหนึ่ง

ผมพยายามทุกอย่าง

เป็นผู้เป็นคนเป็นคนดี

เอางี้ไหมเปลี่ยนชื่อ

คือเดิมเนี่ยค่ะนายเด่นภูมิเขาชื่อ

ก็หวังว่าเปลี่ยนชื่อมันอาจจะดีขึ้น
เปลี่ยนเป็นเด่นภูมิ

เปลี่ยนชื่อแต่นิสัยคนมันไม่เปลี่ยนไง

เปลี่ยนเป็นเด่นภูมิแล้วก็นามสกุลเนี่ยค่ะ

พาไปดูที่ห้องของนายเด่นภูมินะคะ
ห้องนี้อยู่มาตั้งแต่เด็กอยู่ชั้นสองของบ้าน
ปัจจุบันนี้กลายเป็นห้องนอนของลูกชายนายเด่นภูมิค่ะ ครับ
ในห้องก็มีเสื้อของนายเด่นภูมิอยู่แค่สองตัว
ทิ้งเอาไว้ตั้งแต่โน้นเดือนมีนาคมนะคะ
ตัวอดีตพ่อบุญธรรมบอกไม่ไหวอะ
เสื้อของนายเด่นภูมิไม่อยากเห็นด้วยซ้ำ

แล้วก็บอกเลยว่าด้วยความที่ตัวเองอยากมีลูกมาก

แล้วก็เลี้ยงมาก็ให้อยู่ที่ห้องนี้

ปัจจุบันห้องนี้ก็กลายเป็นห้องของลูกชายนายเด่นภูมิมาอยู่แทน
ทีมข่าวของเราคุณวิมนต์วันบอกว่า
พ่อเห็นหนังสือเป็นหนังสือเกี่ยวกับปืน
และหนังสือเกี่ยวกับชีวิตในคุก

นี่ค่ะจนได้ข้อมูลมาว่าก็ตัวอดีตพ่อบุญธรรมนี่แหละ
ไปหาซื้อหนังสือแบบนี้มาอ่าน
เพราะอยากรู้ว่าชีวิตในคุกอยู่กันยังไง
เพราะช่วงนั้นนายเด่นภูมิเข้าเข้าออกออกคุกเป็นว่าเล่นค่ะ
เหมือนคุกเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สอง
นายประสงค์บอกว่าก็เลยซื้อมาดูซื้อมาอ่านหน่อยสิ
ว่าไอ้ที่เข้าออกคุกในชีวิตในคุกมันเป็นยังไง
ทำไมนายเด่นภูมิมันไม่เข็ด ก่อเหตุแล้วก่อเหตุอีก ครับ
ระหว่างที่ทีมข่าวของเราคุยอยู่นะคะ
ตัวอดีตพ่อบุญธรรมก็รู้ว่านายเด่นภูมิโดนจับนะ
ดีใจมากถึงขั้นร้องเพลงอะค่ะคุณผู้ชม

เป็นปัญหาต่อสังคมเยอะเลย
ยิ่งนานไปเขาก็มีแต่ปัญหากับสังคม
ช่วยให้ช่วยช่วยให้พริตตี้ที่โดนทำร้ายแจ้งความให้มาก
มันจะได้มีนะ มันจะได้ติดนานๆ

คุณผู้ชมดูสิคะสีหน้าของอดีตพ่อบุญธรรมคือ
แววตาสีหน้าคือเปลี่ยนไปเลย
คือเหมือนแบบมีความสุขมากถึงขั้นร้องเพลงดีใจที่
เด่นภูมิโดนจับถึงขั้นร้องเพลงแบบนี้คือหน้าดูสิ
คือเปลี่ยนเลยนะคะเห็นชัดเลยอะ

คือแม่บ้านที่บ้านถึงขั้นบอกเลยว่า
เห็นใจอดีตพ่อบุญธรรมคนนี้มากเลย
เป็นทุกข์กับนายเด่นภูมิมาทั้งชีวิต

ไปรับมาเลี้ยงเนี่ยรับนายเด่นภูมิมาเลี้ยงตั้งแต่เล็ก
แต่นายเด่นภูมิสร้างเรื่องจนไม่ไหวนะคะ

เห็นใจอดีตพ่อแม่บุญธรรมมากเลยนะคะ

แต่ก็ไม่อยากให้ปล่อยตัวออกมาอีกนะคะ

อดีตพ่อบุญธรรมบอกอันนี้ถูกต้องนะคะ

แล้วโทษมันก็จะบวกไปเรื่อย
โทษมันก็จะได้หนักขึ้นค่ะ
ไม่เคยเห็นหน้าเลยบอกเนี่ยลูกชายเฮีย บอกเพิ่งออกจากคุกมาไงใช่ไหมเออ แกก็ให้ดูหนังสือพิมพ์นี่แหละหนูก็ว่าเออ

คนอื่นเขาจะได้สบายใจนะคะ
ก็บอกว่าเนี่ยสองวันก่อนเนี่ยนะ ประมาณสองทุ่ม

แล้วมาแบบลุกลี้ลุกลนลุกลี้ลุกลนมามา
ใช่ตอนนั้นกำลังตามตัวคดีแบบเพียบอะ

เด่นภูมิบอกงั้นห้าร้อยได้ไหมห้าร้อยมีไหม
ติ๋มบอกไม่มีโอ้โหเท่านั้นแหละขู่เลยนะคะ

ตอนนั้นยายติ๋มบอกว่าทำได้ก็แค่ใจดีสู้เสือแล้วก็ไม่ให้เงิน
ยังไงก็ไม่ให้เงินโชคดีคนเข้ามาซื้อของที่ร้านพอดี
ยายติ๋มบอกว่านายเด่นภูมิเนี่ยถูกอดีตพ่อบุญธรรมไล่ออกจากบ้านนะคะ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยที่ไล่ออกจากบ้านอายุประมาณยี่สิบนายเด่นภูมิยี่สิบ
แต่อดีตพ่อบุญธรรมบอกว่ายกเลิกความเป็นบุตรบุญธรรมไปตั้งแต่นายเด่นภูมิอายุ สิบเจ็ด
แต่ด้วยความที่ภรรยารักมากยังให้อยู่เข้าออกอยู่ที่บ้าน
ไล่ออกจากบ้านจริงจังนายเด่นภูมิอายุยี่สิบ
แต่ภรรยาเนี่ยค่ะก็เอาเงินไปฝากไว้ที่ร้านของยายติ๋ม

เด่นภูมิก็รู้ ว่าอดีตแม่บุญธรรมฝากเงินเอาไว้ให้ตลอด

ใช่ก็มาเบิกมาเบิกกับยายติ๋ม
วันละห้าร้อยบ้างพันหนึ่งบ้างครับ

ตัวแบบตัวแม่อดีตแม่บุญธรรมก็คงรักด้วยความที่รักมาก

ดีใจมากที่ตำรวจจับนายเด่นภูมิได้นะคะ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยทุกคนแถวนั้นเขาอยู่กันอย่างหวาดภาวะไปหมดค่ะ
กันแต่ว่าเราพยายามนั่นคำพูดทิ้งท้ายเขามันไม่ดี คือเหมือนมันก็เหมือนขู่อะนะมันคนเรามันไม่ได้แล้วมันก็เหมือนขู่อะ เวลาเขาจะเอาเงิน
โทรมาหาแม่เขา แล้วแม่เขาก็จะเอาให้คนรับใช้มาฝากที่เรา ที่เราก็พันสองพันเนี้ย
เขาเข้าบ้านไม่ได้ไง เขาก็มาป้วนเปี้ยนเปลี่ยนแป๊บเดียวแหละเขาก็มา คือว่าไม่
ทิ้งไว้นานหรอก ทีมข่าวของเราได้คุยกับ

บอกว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ย

ไม่ใช่คนโหดเยี่ยมเกเร

แล้วก็ไปหลอกลวงพริตตี้มาร่วมหลับนอน

ตอนที่ถูกจับตอนนั้นยังไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง

อดีตภรรยาของนายเด่นภูมิบอกกับเราว่า

โหดร้ายเกินกว่าครอบครัวจะรับไหว

เสพมายี่สิบกว่าปี
เขาใช้ชีวิตแบบประชดชีวิตไปวัน

ส่วนความกังวลเนี่ยตอนนี้

เพราะก่อนจะถูกจับในวันนี้นะครับ

ตัวเลยช่วงเกิดคดีแรกไปหาพ่อกับแม่ของเธอด้วย
คืออดีตภรรยาเนี่ยนะฮะไปหาลูกชายซึ่งตอนนี้
เรียนอยู่มหาวิทยาลัยอายุยี่สิบสองปีแล้ว อืม
คือเธอก็กังวลว่าความปลอดภัยของครอบครัวจะเป็นยังไง
สำหรับนายเด่นภูมิเวลาที่จะย้อนกลับมาหา
มีความเป็นผู้เป็นคนอยู่อะเพราะยาแหละพี่ คือเขาเสพไอจนแบบ แบบไปหมดแล้วสมอง ค่ะ
หนูก็สงสารเขาเขาเหมือนกับเขาก็แบบอายุมากแล้ว

คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะพอนายเด่นภูมิโดนจับแล้วเนี่ยนะคะ
หนึ่งในเหยื่อของนายเด่นภูมิก็ไปชี้ตัวที่สอนอบางขุนเทียนนะคะ
เหยื่อเขาก็บอกว่าโล่งใจจริงที่จับนายเด่นภูมิได้เพราะถ้ายังจับไม่ได้เนี่ย
เธอเองเพื่อนพริตตี้อีกหลายคนเหยื่อของนายเด่นภูมิอีกหลายคน
คงอยู่กันอย่างหวาดระแวงตลอดเวลาค่ะ
ตอนครั้งแรกที่เรามาพร้อมกับนายดิวพงศ์แล้วเขาก็หนีไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโดยเขาอ้างว่าจะขอไปเติมตังค์โทรศัพท์แล้วตำรวจก็เลยปล่อยตัวเข้าไปอะค่ะ
ดีใจค่ะรู้สึก ปลอดภัยเพราะว่าแต่ละวันที่ผ่านมาหนูใช้ชีวิตอย่างหวัดระแวง
ไม่กล้าออกไปไหนเลยค่ะค่ะต้องระมัดระวังมากขึ้นค่ะช่วงนี้ก็คือ ไม่กล้าออกไปไหนไม่กล้าทำงานเหมือนกันค่ะ
สอบสวนกลางกับกองปราบไปรวบตัวได้นะฮะก็สอบปากคำเบื้องต้นที่กองปราบ
แล้วก็ส่งไปให้กับเจ้าของคดีในพื้นที่ต่างนะครับ
ช่วงสองทุ่มเนี่ยตำรวจคุมตัวในเด่นภูมิไปถึงสอนอบางขุนเทียน
มีตำรวจนอกเครื่องแบบคอยดูแลนี่นี่โอ้โหช่วงนี้ฮะ
นี่ฮะญาติพี่น้องผู้เสียหายเขารออยู่
ก็ดูแต่ละคนที่มาแจ้งความแล้วโดนกระทำไว้ฮะแต่ละสิ่งแต่ละอย่างครับท่านผู้ชมครับ ที่เขาโดนกระทำกันไว้เนี่ย

พาขึ้นสอนอบางขุนเทียนไปได้นะครับ
ความชุลมุนวุ่นวายตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้เสียหายในคดียืนยันว่านายเด่นภูมิเนี่ยกระทำเขาจริงนะครับ
อย่างที่ตอนตำรวจไปจับแล้วอ้างว่า
ยาไอซ์เนี่ยพวกผู้หญิงเข้ามาเสพกันเอง ค่ะ
ไม่จริงนะครับทุกคนยืนยันนะครับ
ว่าไม่เคยมีประวัติการเสพยาเสพติด
พอไปถึงจุดนัดหมายตามที่บอกเอาไว้เนี่ย
นายเด่นภูมิก็ เอามีดจี้เลยบังคับให้เสพยาไอซ์ก่อนเลย
ทุกคนบอกกับเราบอกว่าอยากให้นายเด่นภูมิ

สะสมกับความผิดที่ทำเอาไว้นะฮะ
นี่นะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังหน่อยนะครับ

เพราะหลายท้องที่เหลือเกินที่หญิงสาวที่
แล้วเขาไปแจ้งความเอาไว้ สอนอบังขุนเทียนเนี่ย
นี่คือจุดหนึ่ง ที่เขารู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะคุมตัวนายเด่นภูมิ
จากกองปราบมาส่งที่สอนอบังขุนเทียน ค่ะ
นี่นะฮะ
วันนี้เรามาเรามาสังเกตการ
เราก็จะมาชี้ตัวเขาด้วยใช่ไหมใช่ค่ะ ตอนนี้อยากจะพูดอะไรบ้าง
เอาตรงพี่หนูอยากให้วิสามัน
จริงนะมันไม่ใช่คนอะพี่นี่มามารออย่างนี้เลย
มาเก็บยอดเลยหนูแค้นจริงเจ็บจริง
อยากให้มันเจอมากกว่านี้อีกมากกว่าที่หนูเจ็บ
คือผู้สื่อข่าวเราถามน้องเขาว่าถ้าจะบอกอะไรนายเด่นภูมิได้
จะบอกอะไรน้องบอกอยากจะบอกว่าไปตายซะนะ
บางคนเนี่ยตะโกนว่าสุขสรรค์วันเกิดล่วงหน้านะ
ค่ะถามว่าทำไมตะโกนแบบนี้เขาบอกเขาไปดูประวัติในเด่นภูมิเนี่ย
เกิดสิบเก้าพฤษภาคมเนี่ยหลังก่อเหตุ
ส่งคลิปมาเยาะเย้ยเหยื่อทุกคนนะ นอกจากขู่แล้วยังเยาะเย้ยว่า
เขาเนี่ยร่ำรวยดีสุขภาพดีใกล้ถึงวันเกิดเขาแล้วสิบเก้าพฤษภาคม
เห็นไหม เหมือนมั่นใจว่าเออไม่มีใครทำอะไรเขาอะ
ไม่มีใครทำอะไรเขาได้เนี่ยเขาเลยไปรอบอกเป็นไง
สุขสรรค์วันเกิดล่วงหน้านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะพาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ ค่ะ
ใช่ค่ะอย่างที่ผู้เสียหายหลายรายออกมาแจ้งความเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะคะ
คือทางตำรวจก็บอกว่าใครที่เป็นผู้เสียหายแล้วยังไม่ได้แจ้งความให้ไปแจ้งความกับตำรวจ
เพราะว่าจะเป็นต่างกรรมต่างวาระคดีจะหลายท้องที่ต่างกรรมต่างวาระ
แล้วโทษมันก็จะหนักขึ้นนะคะ อืม คุณผู้ชมถ้าอยากให้โทษหนักนะต้องไปแจ้งความกันครับ